คุณผู้ชมครับนอกจากนี้ถ้าย้อนกลับไปครับ
เมื่อไม่นานมานี้เองประเทศไทยเผชิญกับปัญหาอุทกภัยนะครับ
โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้เสียหายอย่างหนัก
ที่จังหวัดชุมพรเองก็บ้านเรือนพี่น้องประชาชนก็เสียหายเช่นเดียวกัน
กองทัพเรือครับไปช่วยเหลือสร้างบ้านใหม่
โดยได้รับการสนับสนุนวัสดุก่อสร้างทั้งหมดนะครับจากบริษัทเหล็กสยามยามาโตะจำกัด
ในวันนี้เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วก็ส่งมอบบ้านให้กับพี่น้องประชาชน
ติดตามทั้งหมดนี้ได้จากรายงานครับ
ได้ร่วมกันมาทำพิธีส่งมอบบ้าน
ซึ่งเป็นบ้านที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัทเหล็กสยามยามาโตะจำกัด
นะครับให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาเรื่องของอุทกภัย
วันนี้ก็สร้างเสร็จแล้วโดยกำลังพลของกองทัพเรือภาคที่หนึ่ง
ทั้งหมด ห้า หลังนะครับที่ส่งมอบวันนี้
ในส่วนกองทัพเรือเนี่ยเรามีกำลังพลที่เกี่ยวกับช่าง

และจะไม่ทิ้งประชาชนเช่นเดียวกันครับ
ซึ่งก็เราจะเห็นอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ
แล้วก็ออกแบบบ้านที่ใช้โครงสร้างเสาและคาน

ทำให้บ้านหลังนี้เนี่ย ตั้งแต่เริ่มโครงสร้างเสร็จภายในหนึ่งวัน
แล้วก็ภายใน สิบห้า วันหลังคา ฝ้าเพดานพื้นทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย
ผู้ประสบภัยพร้อมอยู่ได้ทันทีครับ
เราก็ช่วยสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างทั้งหมดให้นะครับ
โดยที่กองทัพเรือก็ช่วยในส่วนของแรงงานก่อสร้างจนกระทั่งบ้านแล้วเสร็จครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเวลาเราได้ส่งมอบบ้านให้กับพี่น้องที่อยู่ในท้องถิ่นแล้วเนี่ย
เราเห็นสีหน้าเห็นแววตาของเขาแล้วเนี่ยเรารู้สึกหายเหนื่อยชื่นใจนะครับ
ก็ยินดีครับแล้วก็มันจะเป็นกำลังใจที่จะทำให้เรา
พยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตอบแทนสังคม
แล้วก็เพื่อสิ่งที่ดีขึ้นในประเทศไทยต่อไปครับ